คุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่นะคะส่งไลน์มาที่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองได้เลยนะคะ
ส่งมาบอกเลยว่าตอนนี้ในพื้นที่ของท่านเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเท่าที่เราดูจากพยากรอากาศแล้วเนี่ย
โนอึนจะเข้าก็คืออีสานเนี่ยน่าจะโดนหนักใครอยู่ตรงไหนยังไง
ส่งมาแจ้งกันได้นะคะว่าตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไงมีฝนตกหนักแล้วหรือยัง
ก็ให้ไลน์หน้าจอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแจ้งข่าวก็ได้

เข้ามาที่ฝั่งของประเทศลาวคุณผู้ชม

เนี่ยโอ้โหฝนก็เริ่มตกหนักแล้วก็น้ำท่วมแล้ว

เมื่อสักครู่เนี่ยมีการแถลงข่าวของทางด้านอธิบดีกรม
ตุนิยมวิทยานะครับนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวัสดิ์
ท่านก็แถลงข่าวอัปเดตเรื่องของความคืบหน้า

แล้วส่วนหน้าเข้ามาแล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายสองเอาขออภัย
บ่ายสองที่ผ่านมาของวันนี้นะฮะนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาเคลื่อนตัวเข้าเวียดนามไปก่อนตอนเจ็ดโมงนะฮะ
แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าสู่สปลาวความเร็วลมเนี่ย
อยู่ที่สักประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
พายุโซนร้อนโนอึนเนี่ยนะตอนนี้กำลังเคลื่อนเข้ามา
แล้วก็พอมาที่ไทยเนี่ยจะเข้าในฝั่งของมุกดาหารก่อน
รอยต่อของอำนาจเจริญแล้วก็พัดผ่านเข้ามานะฮะ
พอผ่านเข้ามาเนี่ยจะเป็นพายุสนร้อนแล้วค่อยอ่อนกำลังลง
เพราะว่ามาปะทะกับมวลอากาศเย็นทางภาคเหนือของไทย
ก็จะอ่อนกำลังลงกลายเป็นดีเปรชั่นความเร็วลมอยู่ที่หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
มาดูรายภาคกันหน่อยว่าเป็นยังไงอีสานเนี่ยนะ
ผลกระทบจะหนักมากคุณผู้ชมเพราะมันเข้ามุกดาหารใช่ไหม
มันก็จะหนักเลยนะโดยเฉพาะในพื้นที่ของอุบลราชธานี
หนักมากเลยนะฮะ ใช่ค่ะมีรายงานว่าฝนเนี่ยตกหนักตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
มีการวัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่อำเภอเมืองบริเวณสถานีวิจัยพันธุ์สัตว์
สูงกว่าหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรค่ะรองลงมาที่อำเภอเดชอุดม
บริเวณนิคมสร้างตนเองลำโดมใหญ่ตรงนั้นวัดได้ เก้าสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร
ทำให้แม่น้ำมูลเนี่ยมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ยี่สิบห้า เซนติเมตร
สูงขึ้น สองจุดหกสี่ เมตรนะคะ ส่วนระดับในแม่น้ำชีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
ตอนนี้สูง ห้าจุดสองเจ็ด เมตรค่ะ ซึ่งณตอนนี้แม่น้ำทั้งสองแห่งยังถือว่าระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่นะคะ
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้สั่งตั้งศูนย์บัญชาที่ศาลที่ศาลากลางจังหวัด
เพื่อจับตาการเคลื่อนตัวของพายุโนอึลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำ
เลื่อยยนต์แล้วก็เครื่องมือตัดถ่างเอาไว้ช่วยเหลือประชาชนไว้พร้อมเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการแจกกระสอบทรายให้กับประชาชนแล้ว
เพื่อไปวางปิดกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าอาคารบ้านเรือน รายงานล่าสุดตอนนี้เนี่ย
น้ำยังไม่ได้ท่วมขังในพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ ครับอะอีกภาคหนึ่งที่ก็คาดว่าจะหนักเหมือนกัน
ก็ภาคเหนือแล้วครับทางด้านของนายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหก
ก็สั่งการให้อุทยานในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด สิบห้า แห่งเนี่ยรวมทั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ห้ามล่าสัตว์ทั้งเชียงใหม่ลำพูนแม่ห้องศรให้ทุกแห่งที่พูดไปเนี่ยนะฮะ
เพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับอิทธิพลของโนอึนนะฮะ
ก็จะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะตามป่าเขาต่างมันก็จะส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากได้นะฮะ
ส่วนพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำนะฮะทั้งน้ำตกที่มีอยู่เป็นสิบสิบแห่งเนี่ย
ให้เฝ้าสังเกตอันตรายถ้าฝนตกลงมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดมันตกเหนือที่ตั้งของน้ำตกเนี่ยมวลน้ำมันก็จะเคลื่อนผ่านมา
ตกลงมาไหลมากับน้ำเนี่ยสองสามชั่วโมงหลังจากนั้นน้ำสีมันจะเปลี่ยนให้ดูว่าสีน้ำตาลเข้มสีแดงหรือเปล่า
แล้วก็สั่งปิดแหล่งท่องเที่ยวซะอพยพคนออกมาซะนะป้องกันเหตุฉุกเฉินนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังขอความร่วมมือไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้จัดเวรยามกันเฝ้าทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะ
ให้อพยพประชาชนไปพื้นที่ที่ปลอดภัยที่ปริมาณน้ำฝนที่มันจะตกมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อวันนะครับ
ส่วนทางภาคใต้เองก็ได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีทั้งฝนตกหนักแล้วก็ลมที่พัดแรงค่ะ
อย่างเต็นท์ที่ชาวบ้านเขาตั้งขึ้นมาในงานวันศาสตร์เดือนสิบของหมู่บ้านบ้านปกปุยที่ตำบลลำพีอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเนี่ย
ล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าเลยนะคะ บ้านเรือนอีกกว่าสิบหลังคาเรือนก็มีหลังคากระเบื้องเสียหายเพราะว่าถูกไม้หล่นทับแตกด้วย
นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างหลังคาพังลงมาทับรถยนต์กระบะไทรทันได้รับความเสียหาย แต่ว่าตอนนี้เจ้าของบ้านและเจ้าของรถยนต์ยังไม่ได้กลับมาดูสภาพเลยนะคะ
มีแค่เพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปแจ้งว่าเกิดเหตุเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางกลับจากร่วมงานประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำพีพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลูกบ้าน ตอนนี้กำลังเดินสำรวจความเสียหาย
ก่อนจะให้การช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการนะคะ

ก็จะยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายด้วย

แต่ถ้าบ้านไหนหนักสุดก็จะโดนถึงขั้นมีน้ำท่วมขังด้วยนะคะ
คุณผู้ชมที่รับชมเราอยู่จุดไหนอย่างไรจังหวัดไหน
ตอนนี้ฝนตกหรือยังน้ำท่วมไหมส่งมารายงานหน้าจอได้นะครับ